และสำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
เพื่อที่จะมุ่งหน้ามาในกรุงเทพชั้นใน
แล้วก็ไปบริเวณพระบรมมหาราชวังนั้นนะครับ
ทางด้านของศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์
ตอนนี้ได้มีการจัดจุดจอดรถสี่มุมเมือง
เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนะครับ
แล้วก็นายสุวพันธ์ตันยุวัฒนะรัฐมนตรีประจำสำนักนายยกรัฐมนตรี

โดยเป็นการแถลงภายหลังการประชุมศูนย์บัญชาการติดตามสถานการณ์

บอกว่าที่ประชุมได้หาบรือถึงเรื่องของการอำนวยความสะดวก
ให้กับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัด

ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินมหาภูมิพลอดุลยเดช
โดยองค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพหรือขอสมก.

จุดที่ หนึ่ง หน้าโรงแรมรัตนโกสินทร์
จุดที่สองหน่วยบัญชาการรักษาดินแดน
จุดที่สามบริเวณใต้สะพานพระปิ่นเกล้า

และก็จุดที่สี่นะครับบริเวณหน้าสำนักงานกองสลากเดิมครับ

ก็คือใต้สะพานพระรามแปด

แล้วก็โรงปูนถนนกำแพงเพชรหก

ณพระบรมมหาราชวังได้นะครับ
สำหรับประชาชนที่เดินทางมาจากต่างจังหวัดนี้

ทางศูนย์เองก็ได้จัดจุดจอดรถ

ภาคใต้จอดที่พุทธมณฑลครับ

บริเวณจุดก่อสร้างมา

แล้วก็ภาคเหนือเองแล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
ให้จอดที่เมืองทองธานี

แล้วก็จะมีการจัดรถไว้คอยรับส่ง

พระบรมหาราชวังมากที่สุดครับ

การนำสิ่งของมาร่วมช่วยเหลือประชาชน

ผู้ที่เป็นจิตอาสาจะมา
ร่วมในการแจกของให้กับประชาชน

ก็สามารถที่จะติดต่อประสานมาได้ที่

ใกล้ที่สุดนะครับ ส่วนการจัดระเบียบ

กรุงเทพมหานครแล้วก็ศูนย์ประสานงาน

จะเข้าไปจัดระเบียบและอำนวยความสะดวก
ให้ประชาชนและขอความร่วมมือ

ให้แจ้งมาได้ที่หมายเลขโทรศัพท์